สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บึงสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่นี่นะเขามีทูบฤาษี

แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรจะอร่อยขนาดไหน

วันนี้ได้พี่แก้มเจ้าของลุงชาโฮมสเตย์
และร้านอาหารในบึงทุ่งสามร้อยยอด
พามาล่องเรือชมทุ่งสามรอยยอดครับ
ที่นี่ถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับโลกเลยนะครับ
เพราะเป็นแหล่งอาศัยของนกน้ำ

สามารถล่องเรือเที่ยวได้ทั้งปีเลยล่ะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมผมลงมาที่บนเรือแล้วนะครับ
ก่อนไปครับผมขอแนะนำคนหนึ่งครับ

พี่แก้มครับไอ้เขาวันนี้มันคือเขาอะไรฮะ

อย่างบึงที่นี่นะฮะกว้างประมาณเท่าไหร่ครับพี่แก้ว

บอกอีกอย่างหนึ่งน้ำที่นี่น่ะไม่ใช่น้ำทะเลนะ
เป็นน้ำจืดฝนเนี่ยเขาตกลงมาบึงแห่งนี้

ไฮไลท์หนึ่งของการล่องเรือเที่ยวบึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้
นั่นก็คือการมาชมทุ่งดอกบัวหลวงแบบนี้ครับ

ผมอยากจะกินมากเลยสมมุติว่าไปใกล้สักนิดนึง
เดี๋ยวผมจะเด็ดมาให้ดู นี่นี่นี่นี่
เหลือเม็ดนึงคุณผู้ชมได้เม็ดเดียวก็ยังดี
ถือว่ามาถึง สามร้อย ยอด

ว้าวเห็นเรือสัมเภาจอดอยู่กลางทุ่งดอกบัวแบบนี้
นี่คือแลนด์มาร์คของที่นี่ครับ
เป็นสัญลักษณ์บอกเล่าที่มาของชื่อสามร้อยยอด
พี่แก้มเล่าตำนานให้ฟังว่าแต่ก่อนมีเรือสัมเภาจากจีนมาล่มแถวนี้
แล้วมีคนรอดชีวิตว่ายน้ำมาขึ้นเขาได้สามร้อยคน
จนเรียกว่าสามร้อยรอด
แล้วค่อยเพี้ยนไปกลายเป็นสามร้อยยอดนั่นเองแหละครับ
ชมทุ่งดอกบัวหลวงกันแล้ว
เราไปล่องเรือตามหาต้นทูบฤษีกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดงทูบฤาษีแล้วนะฮะ
สาเหตุที่เขาเรียกว่าธูปฤาษีเพราะว่าอะไรครับ
ดอกมันคล้ายๆเป็นธูปแต่นี่มันอันใหญ่เขาก็อาจจะเรียกเป็นดอกธูปฤาษี
เวลาเราจะเก็บอะฮะพี่แก้มหน่อแบบไหนที่เราจะเก็บแล้วเราดูยังไงฮะ
ต้นใหญ่ๆแบบที่เห็นนี่ใช้ไม่ได้นะครับให้สังเกตหน่อเล็กๆคนนี้ครับ

นี่อย่างต้นนี้ได้ไหมครับพี่แก้ม มันมีโคนอยู่ฮะอ๋อนี่นี่นี่คุณผู้ชมมันหัก ได้ครับ นั่นแหละตัวนั้น
เลยครับที่ต้องใช้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นอทูบฤาษีสดๆหาแล้วนะครับ
มันจืดๆมันเหมือนไหลบัวแต่ว่าโอเคถือว่าได้ครับ
ต้นทูบฤษีเป็นวัชพืชที่มีเยอะมากในบึงทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้ครับ
สามารถดึงเก็บจากบนเรือได้เลยถ้าจะให้ดีพี่แก้มบอกว่าต้องลงไปในน้ำครับ
แล้วถึงจะถอนหน่อธูปฤาษีได้ง่ายๆพี่แก้มพูดขนาดนี้ก็ต้องลงแล้วล่ะสิครับ

การที่จะเดินไปในน้ำแบบนี้นะฮะมันไม่เหมือนเดินในท้องทุ่งท้องนานะครับ
พวกสาหร่ายมันลึกมันตื้นไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับ

พอได้ลงน้ำแล้วก็จริงอย่างที่พี่แก้มบอกเลยนะครับ
ดึงหน่อทูบฤษีหูง่ายมาก
ดึงง่ายกว่าบนเรือเยอะเลยนะครับ
น้ำในบึงเนี่ยก็จะเย็นสบายไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
เดี๋ยวขอตัวไปช่วยพี่แก้มเก็บหน่อทูบฤษีก่อนนะครับ
แต่จะเก็บเอาไปทำเมนูอะไรให้กิน
พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะครับ กับสบัดทั่วไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจได้ทางไทยรัฐทีวี